ใครใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงเตรียมตัวไว้เลย
คุณกำลังจะได้ใช้ ยี่สิบ บาทตลอดสาย

เป็นการบรรเทาภาระต้นทุนการผลิตให้
กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูและไก่ไข่ที่ได้รับผลกระทบจาก
ภาระต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นให้เกษตรกรได้มีทุนหมุนเวียน
ป้อนผลผลิตเข้าสู่ตลาดให้สมดุลกับปริมาณและราคาให้กับผู้บริ
เป็นการรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่และเนื้อหมูให้อยู่ในระดับที่เหมาะ